คุณผู้ชมคะต่อเนื่องกันที่อุบัติเหตุเนี่ยนะคะ
คราวนี้เป็นรถใหญ่กับรถเล็ก
รถใหญ่คือเป็นรถบรรทุกพ่วง

ทำให้คนขี่แล้วก็คนซ้อนมอเตอร์ไซค

คือต้องฟรีสภาพเอาไว้
เพราะว่าโอ้โหเป็นภาพหวัดเสียวเหลือเกินค่ะ

นาทีที่เกิดเหตุรถมอเตอร์ไซค์เขาขับมา
แล้วก็กำลังจะเลี้ยวขวาบริเวณสามแยก

รถบรรทุกพ่วงของบริษัทเชียงของพืชผล

รถจักรยานยนต์ก็คือนายปังและนายสะอาดวุฒิชัย

ตำรวจสพปงพร้อมด้วยอาสาสมัครหน่วยกู้ภัย
ศูนย์มูลนิธิพิทักษ์ชีพภูซางจุดอำเภอปง

จากการสอบถามคนขับรถบรรทุกพ่วง
ก็บอกว่าตอนนั้นขับรถมุ่งหน้าไปส่งของ

พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุตรงนั้นเป็นสามแยกค่ะ
มีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งสวนทางมาแล้ว
กำลังจะเลี้ยวไปทางขวาตัดหน้าแบบกระชั้นชิด
ฝั่งรถบรรทุกพ่วงเนี่ยพยายามแล้วนะบีบแตรแล้ว
แต่คู่กรณีก็ยังคงวิ่งตัดหน้าแล้วเบรกไม่ทัน
ทำให้พุ่งประสานงาชนกันอย่างจังแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็จะรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุ
พร้อมกับจะมีการสอบปากคำพยานเพิ่มเติม
รวมถึงดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ตรงแยก

ไปให้การที่สพปงอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากนี้ก็จะมีการดำเนินคดีกันตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ช่วงนี้นำเสนอแต่อุบัติเหตุรถใหญ่นะ